มาติดตามความคืบหน้าจากเหตุคาร์มอบ

ที่มีการปะทะกันระหว่างกลุ่มมวลชนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
โดยเฉพาะตรงจุดสำคัญที่สามเหลี่ยมดินแดงนะครับ
ส่วนความเสียหายจากอาคารที่เกิดเพลิงไหม้นะฮะก็มีสองจุด
ไม่ว่าจะเป็นป้อมตำรวจตรงเกาะพญาไทย
หรือว่าป้อมตำรวจตรงสามเหลี่ยมดินแดง
ทีนี้เมื่อเช้าทางทีมเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่
ในการสำรวจตรวจสอบความเสียหายของป้อมทั้งสองแห่ง
โดยป้อมแรกอยู่ที่เกาะพญาไทย
จริงแล้วป้อมนี้เป็นสถานีตำรวจส่วนแยกของสนพญาไทยเลย

ซึ่งจะเห็นว่าเป็นสองอาคารติดกันใช่ไหมนะครับ
บริเวณอนุสาวรีชัยสมรภูมิ
ปรากฏว่าก็ถูกทุบกระจก
แล้วก็ทรัพย์สินข้างในพังเสียหาย
แล้วก็ที่สำคัญถูกเพลิงไหม้เสียหายเกือบทั้งหมดเลยนะครับ
ก็เครื่องใช้สำนักงานกล้องวงจรปิด
ภายในเสียหายมูลค่าประมาณ หกถึงเจ็ด แสนบาท
ส่วนที่เป็นป้อมของจราจรซึ่งอยู่ติดกัน
ก็ถูกทุบทำลายกระจกแตกทุกบาน

ทรัพย์สินภายในป้อมจราจรก็เสียหายทั้งหมด
มูลค่าความเสียหายประมาณ สองถึงสาม แสนบาทนะครับ
ตรงนี้นะฮะมีการตรวจพบระเบิดปิงปอง
คว่างมาแล้วไม่ระเบิดจำนวนหนึ่ง
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ได้เก็บอุปกรณ์บางส่วน
ที่คาดว่าเป็นอุปกรณ์ในการใช้วางเพลิง
เพื่อเป็นหลักฐานติดตามคนก่อเหตุ

ส่วนจุดของสามเหลี่ยมดินแดงนะครับ
เป็นจุดที่เกิดเพลิงไหม้
ป้อมจราจรสามเหลี่ยมดินแดง
บริเวณใต้ทางด่วนบางนาดินแดงพอดีนะฮะ
เมื่อวานทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็รายงาน
ก็เห็นภาพของการที่ป้อมแห่งนี้
ถูกทุบทำลายและเกิดเพลิงไหม้แล้วนะครับ
ก็เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบนะฮะ
พบชิ้นส่วนของระเบิดไป๊บอม

ในพื้นที่นั้นมีพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุจำนวนมาก
รวมทั้งลูกแก้วลูกเหล็กแล้วก็วัตถุ
ที่ทำให้เกิดระเบิดนะครับ
และจากภาพรวมการชุมนุมเมื่อวานนี้นะฮะ
ทางด้านพลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็เปิดเผยออกมานะครับว่า
จากเหตุการณ์การชุมนุมของวันที่ สิบ สิงหาคม

นำอาวุธหลายรายการเข้ามาในที่ชุมนุม
เช่นหนังสติ๊กลูกแก้วลูกเหล็ก
พลุระเบิดปิงปองที่ใช้สำหรับก่อความรุนแรง
ตำรวจจึงได้ตั้งจุดตรวจจุดสกัดโดยรอบ
หลังการเกิดเหตุนะฮะ
ตำรวจได้ยึดรถของผู้ชุมนุมได้จำนวนหนึ่ง
มีรถจำนวนหลายคันที่ตรวจสอบ
พบว่าหลักฐานเอกสารรถนั้นไม่ถูกต้อง
แล้วก็มีหลายจุดที่ตำรวจถูกกลุ่มผู้ชุมนุมทำร้าย
อย่างที่ปรากฏในข่าวนะครับ
ส่วนประเด็นที่สื่อถามนะฮะ
บอกว่ามีผู้โพสต์คลิปถ่ายจากคอนโด
ว่ามีตำรวจทำร้ายประชาชนด้วยเนี่ยนะฮะ
คำถามนี้ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ย

บอกว่าขอยืนยันว่าเป็นการปฏิบัติการ
ตามหน้าที่ตามมาตรฐานสากลทุกครั้ง
ดำเนินการโดยยึดหลักการใช้อาวุธ
สำหรับควบคุมฝูงชนเท่านั้นนะครับ เหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับผบ.
จากเหตุประทะกับกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณสามเหลี่ยมดินแดง
แล้วก็อนุสาวรีชัยสมรภูมิ
มีผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มและ สี่สิบแปด ราย
เป็นชาย สี่สิบห้า ราย และเป็นหญิง สาม ราย
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ สามสิบสาม ราย
แล้วก็เป็นเยาวชน สิบห้า รายนะครับ
ก็ถูกตั้งข้อหาร่วมกันจัดกิจกรรมรวมกลุ่มของบุคคล
ที่มีจำนวนร่วมกันมากกว่าห้าคน
ในเขตพื้นที่ที่มีการประกาศหรือคำสั่งกำหนด
เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
แล้วก็ร่วมชุมนุมหรือทำกิจกรรมที่มีความเสี่ยง
การแพร่โรคในพื้นที่ที่มีการ
หรือคำสั่งกำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับ
ส่วนสนดินแดงเนี่ยนะฮะ ก็จับกลุ่มเยาวชนชายหนึ่งคน
อายุ สิบเจ็ด ปี ได้เพิ่มอีกคนนะ ค่ะ
ในข้อหาออกนอกเขตสถานระหว่างเวลาห้าม
โดยไม่รับอนุญาตนะครับ
แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้ด้วย
ตำรวจได้ตรวจยึดรถจักรยานยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คัน
และจะทำการตรวจสอบผู้ครอบครองและออกหมายเรียกต่อไปนะครับ
ส่วนวันนี้ก็จะมีการชุมนุมอีกนะคุณ
ใช่บ่ายสามโมงใช่ไหมคะวันนี้เป็นม็อบสิบเอ็ดสิงหา
เขาก็ประกาศดิฉันเข้าไปดูในเพจของหมู่บ้านทะลุฟ้า

จุดเดิมนะฮะก็คืออนุสาวรีชัยสมรภูมิ

แล้วก็หลังจากนั้นคือจะมีการเคลื่อนขบวน

ใช่ซึ่งการเคลื่อนขบวนก็ต้องผ่านเส้นนี้อีก

สามเหลี่ยมดินแดงเข้าวิภาวดี
หรือก็ต้องดูการเคลื่อนขบวนว่าจะเคลื่อนไปทางฝั่ง
ของถนนพะหนโยธินหรือไม่